รูปร่างดีไหม ดีมากอะ ผมมีโชว์รูปร่างด้วย
นั่นนั่งหัวเราะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ รุ่นลงน้ำไม่ได้เนี่ยลงน้ำไม่ได้ ยุ่ยยุ่ย อ้าว ทำไมอะ
ใส่ดีมากนะพวกแก ต้องเคลือบก่อนค่อยลง ครับผม ไม่จำเป็น
อะ ล่าสุด นะ มีชาว เน็ตเขามาจับผิดเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมหน้าน้องดูแปลกๆไป อะ จับผิด ไอ้ นิดนึง
ครับนะน้องก็บอกว่า หน้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยค่ะ
น้องเนี่ยนะคะหน้าเดิมเลยค่ะคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าแต่งหน้าเปลี่ยนมากกว่ามั้งคะ
เพราะว่าน้องอะทำงานอะเจ็ดวันโอ้โหเปลี่ยนมากเลยว่ะ
อ่านสคริปต์ก่อนอ่านสคริปต์ก่อนค่ะ ครับผม
อุ้ยตายคุณพระ โอ้แต่แต่แต่แต่แต่ อ่าฮะ แต่หุ่นนางเสียมากนะ เสียเสีย
หุ่นนางเสียสุดนะไอซ์เนี่ยอันนี้คือเรื่องเล่นเรื่องอะไรอันเนี้ยนี่นี่เห็นไหมล่ะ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
แล้วชัดเจนแล้วก็หน้าก็วีเชฟมากขึ้นกว่าเดิม
แค่นั้น ปาก อย่างนี้โดยรวมดีขึ้นไหม
สวยมากนี่จะทำไม่ทำนะก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ทำแล้วมันสวยมันก็โอเค
จะทำหรือจะอะไรหรือจะใส่วิกหรือจะอะไร

ส่วนที่คนบอกว่าหน้าของตนเปลี่ยนทุกไตรมาส

เออไม่ทำฉันเองฉันก็ไม่ทำนะ
ถ้าพูดถึงถ้าน้องเขาไม่ทำฉันก็ไม่ทำ

ฉันไม่ได้ทำน้องเขาก็ไม่ได้ทำ

ดูเสื้อสวยขึ้นมากด้วยนะไม่ได้สวยน้อย

แล้วก็ดูแบบดูเฉียวดูเปรี้ยว

นะครับผมตรงนี้นะฮะอืม

พี่เหรอ อ๋อ อ๋อกับพี่เหรอ นะฮะ

มันคือเปียดื้อ คือไม่ได้ตกใจ

มึงเองใส่แว่นเลย ไอ้นี่มัน

แต่ถ้าเกิดคุณแม่เห็นรู้ว่าแฟนเขาเป็นใครแม่จะตกใจ
จริงเหรอแองจี้ หล่อไหม

หล่อและรวยฉันก็มีเหมือนกัน
หล่อและรวยทำไม คือตกใจเลยแบบว่าแบบ

ยังค่ะ ก็ดีแล้วแต่อย่าเลิกละกัน